คุณผู้ชมคะพูดถึงสถานการณ์ใหญ่ระดับโลก
หลังจากที่เมื่อวานนี้ทางด้านผู้บัญชาการทหารสูงสุดของเมียนมา
มีการประกาศยึดอำนาจออกมา
ทีนี้ค่ะก็ต้องมาดูว่าทางบ้านเราเราจะได้รับผลกระทบจากตรงนี้ไหม
เพราะว่าคนไทยที่อยู่ในฝั่งนู้นอาจจะมีการหลบหนีเข้ามาในบ้านเรา

หรือเรื่องของการค้าขายชายแดนด้วยนะฮะ

ว่าจะต้องมีการดูแลแล้วก็มีการยึดจุดยืนตามอาเซียน

นี่คือบรรยากาศที่บริเวณชายแดนไทยเมียนมานะคะ

ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สาม
ก็มีการนำกำลังออกลาดตระเวนอย่างเข้มงวดเลย

แล้วดูสิคะเจ้าหน้าที่ดูแลทั้งกลางวันกลางคืน

หลังจากที่สถานการณ์รัฐประหารในเมียนมา
รวมถึงมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเมื่อวานนี้
อาจจะทำให้คนไทยที่อยู่ที่ฝั่งจังหวัดท่าขี้เหล็กของเมียนมา

หลบหนีเข้ามายังเขตแดนของไทย
ก็อาจจะมาตามช่องทางธรรมชาติ
แล้วก็ไม่ได้ผ่านจุดตรวจไม่ได้ผ่านจุดผ่านแดน
ใช่ครับเพราะว่าจุดผ่านแดนตอนนี้อาจจะถูกปิดอยู่นะครับ

ทีนี้ก็กลัวเรื่องของการลักลอบเข้าเมืองนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ลักลอบมาอย่างเดียวไม่พอไงคุณสืบสกุล
เรื่องนี้เนี่ยนะคะพันเอกสำริดฉัตรวัฒนาสกุล
ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารมาที่ สาม
ก็มีการสั่งให้ทหารจะต้องเพิ่มความเข้มงวด
แล้วก็เดินทางไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ตามฐานปฏิบัติการตามแนวชายแดน

กำชับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ให้มีความเข้มงวดแล้วก็เข้มข้นมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ส่วนที่ชายแดนด้านอำเภอแม่สอดที่จังหวัดตากเนี่ย
ทหารชุดป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
โดยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่กองกำลังนเรศวร
ก็ยังตรึงกำลังอยู่ตามแนวชายแดนนะคะ
อย่างจุดล่อแหลมตลอดลำน้ำเมย
เส้นกั้นพรมแดนไทยเมียนมาเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องดูแลอย่างเคร่งครัดเลยค่ะ
ซึ่งทางด้านพลโทอภิเชษซื่อสัตว์แม่ทัพภาคที่
ก็มีการสั่งให้ผู้บังคับบัญชาในพื้นที่เนี่ย
ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วย
ตรึงกำลังป้องกันการลักลอบข้ามแดนแบบผิดกฎหมาย

ชาวเมียนมาชาวเมียนมาเนี่ยจะทะลักข้ามมายังฝั่งไทย
แต่ท่านก็สั่งเอาไว้นะคะบอกว่าจะต้องดูแลอย่างเข้มงวด
ส่วนด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สอง

นี่ยังเปิดปกตินะคะ
แล้วก็มีรถบรรทุกสินค้าฝั่งไทยเนี่ย
รอทำพิธีทำการข้ามแดนเป็นจำนวนมาก
รถสินค้าจากฝั่งจังหวัดเมียวดีก็มารอขนถ่ายสินค้า
ส่วนเรื่องของการสื่อสารตอนนี้

ยังไม่สามารถติดต่อกับฝั่งเมียนมาได้
เพราะเมื่อวานนี้เราก็รายงานข่าวไปแล้วว่าพอหลังจาก
ที่มีการประกาศยึดอำนาจมาเนี่ย
มีรายงานข่าวมาด้วยว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตต่าง

ญาณโทรศัพท์ต่างถูกตัดนะฮะ
ส่วนทางด้านนายกรัฐมนตรีค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ก็ได้พูดถึงการรักษาความปลอดภัยตามแนวชายแดน
หลังจากเกิดการยึดอำนาจในเมียนมานะคะ
บอกว่ามีการสั่งการแล้วส่วนด้านจุดยืนของไทย
ต่อสถานการณ์ดังกล่าวนี้ก็เป็นไปตามอาเซียน
แล้วก็ยึดตามจุดยืนของประเทศอาเซียน
ส่วนทางด้านในดอนปรมัติวินัยรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ก็ได้กล่าวถึงการดูแลคนไทยในเมียนมา
หลังจากเกิดเหตุการณ์รัฐประหารนะคะ
บอกว่าคนไทยในเมียนมาปลอดภัยดีอยู่แล้ว

ทางด้านรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศ
ก็บอกว่าทางประธานอาเซียนได้ออกแถลงการแล้ว
แล้วไทยก็จะยึดตามแถลงการของอาเซียนหรือไม่นั้น
นายดอนปฏิเสธนะคะไม่ได้ตอบคำถามเรื่องนี้
หลายคนก็ถามว่าการแถลงการของอาเซียนคืออะไร
เพราะเมื่อวานนี้สำนักเลขาธิการสมาคมประชาชาติ
แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนนะ
กรุงจากาต้ามีการออกแถลงการ
ออกเอกสารเผยแพร่ถ้อยแถลงของประธานอาเซียน
ซึ่งในปีนี้เป็นประเทศบูไนนะครับ
ที่ทำหน้าที่เป็นประธานอาเซียนนะครับ
โดยถ้อยแถลงนั้นบอกว่าอาเซียนคำนึงถึงวัตถุประสงค์
และหลักการที่ปรากฏในกฎบัตรอาเซียน
รวมถึงการยึดมั่นในหลักการประชาธิปไตย
หลักนิติธรรมธรรมภิบาลการเคารพและปกป้องสิทธิมนุษยชน

แล้วก็ทางอาเซียนนะฮะได้มองทางด้านของเมียนมาร์มาตลอดนะครับ
จับตามองเรื่องของการทำให้บรรลุถึงวัตถุประสงค์

ที่ต้องสงบสุขมั่นคงและมั่งคั่งนะครับ
อาเซียนของเน้นย้ำนะเสถียรภาพและความมั่นคงทางการเมืองของสมาชิกอาเซียนทุกประเทศ
ก็คือกลไกสำคัญอันจะนำไปสู่การเป็นประชาคมอาเซียนที่สันติสุขนะครับ
อย่างไรก็ตามอาเซียนนั้นสนับสนุนให้เกิดการเจรจา

สนับสนุนให้เกิดการเจรจาการปรองดองและการคืนสู่สภาวะปกติตามเจตจำนง
และผลประโยชน์ของประชาชนเมียนมานะครับ
นี่ก็เป็นถ้อยแถลงของประธานอาเซียน
แล้วก็ทางด้านของนายกรัฐมนตรีไทยก็บอกว่า
ยึดจุดยืนตามถ้อยแถลงของประธานอาเซียนเขา
ใช่ค่ะแต่ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์
เมื่อวานนี้มันก็เป็นเหตุระดับโลกนะคะ